อาถรรพ์เจ้าแม่ไทรงามที่สมุทรปราการทำคนตาย

ย่านนั้นเขาคุยแบบนี้เลยว่าเนี่ยอาถรรพ์เจ้าแม่แน่
ผู้ชายคนนี้เป็นชายเร่ร่อน
เขาก็จะอาศัยอยู่ข้างศาลเจ้าแม่นี่แหละ

แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีคนไปเห็นเขานั่งฟุบหน้าลงไปเลย
พอไปตรวจสอบดูอ้าวไม่หายใจแล้ว

ตายแล้วเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เจ้าแม่ให้เลขบ่อยด้วยนะ

เคยถูกรางวัลด้วยนะแต่ไม่รู้ไปทำอะไรถึงได้มาตายข้างศาล

เขาบอกเจ้าแม่อาถรรพ์เจ้าแม่ เจ้าแม่ไม่เจ้าแม่เดี๋ยวเรามาดูกัน

ลองไล่เรียงดูกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้อุ้ยมีหลายแง่มุมมาก
อันนี้เป็นนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพจากมูลนิธิป่อเต็กตึงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ชายเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้กับศาลเจ้าแม่ไทรงาม
อยู่ริมถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีชาวบ้านไปเจอเขานั่งฟุบอยู่ตรงข้างๆศาล
แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ตอบสนองแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบโมงเช้า
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำร่างส่งไปชนะสูตรพลิกศพหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ประสานตามหาญาติให้รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ผลชนสูตรยังไม่ออก แต่ผลวิเคราะห์จากชาวบ้านอะ
ออกตั้งแต่วินาทีที่เห็นเขานั่งฟุบอยู่ข้างศาลเจ้าแม่เลย

เธอเธอฉันว่าอาถรรพ์

เขาบอกต้องเป็นอาถรรพ์ศาลเจ้าแม่ไซงามแน่ๆเลย
แต่บางคนบอกเดี๋ยวก่อนโรคประจำตัวหรือเปล่า เนี่ยมันมีหลายมุมนะ เออ
ผู้สื่อข่าวเราเลยบอกไปงั้นไปดู
ลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าจริงนายวินิตคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวยโสธรนะ

แต่ตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่สมุทรปราการได้ประมาณ สอง ปีละ
อาชีพก็คือเก็บของเก่าขาย แต่ก็จะลักษณะเร่ร่อนไปนะคะ อืม
แต่ช่วงเย็นเนี่ยทุกวันทุกเย็นจะกลับมานอนอยู่ที่ด้านข้างศาลเจ้าแม่
ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านแถวนั้นบอกนายวินิตไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย
ก่อนนายวินิตจะเสียชีวิตได้สองวัน ชาวบ้านเห็นเขานอนสมอยู่ใต้ต้นไทรไม่เดินไปไหนเลยค่ะ
ผู้จัดการปั๊มที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็เลยให้พนักงานหาน้ำหาข้าวไปให้กิน
ลุงวินิตไม่กินเลย ตลอดทั้งสองวันไม่กินเลย
วันนี้เขาก็เลยไปสอบถามผู้จัดการปั๊มอะเนาะไปสอบถาม
ลุงแกบอกว่าตาแกมองไม่เห็น ทั้งสองข้าง

มองไม่เห็นนี่เขาก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ชีพกู้ภัยเข้ามาช่วย
แต่จังหวะกู้ชีพมาถึงลุงแกฟุบก้มหัวลงไปแล้วค่ะ
ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าแกก็ด้วยความที่ว่าสูงอายุ
แล้วอีกอย่างช่วงนี้โรคมันก็เยอะด้วยล่ะเราก็ไม่รู้ว่าแกไปเจออะไรมาไง
แล้วก็เพราะว่าเราก็ไม่เคยตรวจโควิดแกอายุแกก็เยอะแล้วแกก็ทำงานแบบนี้ด้วย
เพราะว่าอันนี้ไม่เกี่ยวผมผมก็ไม่เนี่ย
อย่างชาวบ้านคนนี้บอกไม่เกี่ยวหรอก ไม่มีหรอกอา ถงอาถรรพ์อะไรอะ ผมว่าไม่เกี่ยวเอ
เป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
พนักงานปั๊มว่าไงพนักงานปั๊มบอกว่าพี่ ผู้เสียชีวิตอะเขาเป็นคนน่ารักมากเลยรู้เปล่า เหรอฮะ
คือด้วยความที่พี่แกเป็นคนเร่ร่อนใช่ไหมก็มักจะมีคนเอาอาหารเอาน้ำมาให้
เวลามีคนเอาอาหารมาให้ ผู้ตายมักจะเอาไปแบ่งพนักงานปั๊มค่ะ
ที่น่ารักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมเขาเคยถูกลอตเตอรี่จากเลขที่อยู่ข้างศาลเจ้าแม่จริง
แล้วเงินที่ได้ คุณ เขาเอาไปแบ่งให้กับคนที่ดูแลเขาอะ
เอาเงินไปแจกคนที่เคยช่วยดูแลเขาอะอืม
เขาบอกว่าไอ้เรื่องอาถรรพ์นะไม่น่าเป็นไปได้หรอกเพราะเจ้าแม่มีเมตตา ครับ
อย่าไปโยนบาปให้เจ้าแม่อย่าไปโยนความผิดให้เจ้าแม่
น่าจะป่วยด้วยโรคประจำตัวหรือไม่ก็พิษสุราเรื้อรังหรือเปล่า
ช่วงหลังๆแกก็กินเหล้าหนักนะพี่

ไม่เคยนะคะ ตอนลุงมาเสียชีวิตตรงเนี้ยเราเราคิดว่ามันจะเป็นเหตุอะไรไหมอาถรรพ์หรืออะไรยังไงหรือว่าเป็นยังไง ไม่นะคะ

ส่วนมากลุงเขาก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นประจำอยู่แล้วใช่ ใช่ ไม่มีนะ ประจำอยู่แล้วเราก็ ไม่ได้กลัวอะไรทำงาน ดึกๆตรงนี้มีอะไรไหม
ไม่มี ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือจริงๆอะชาวบ้านอะ
พักเรื่องอาถรรพ์เจ้าแม่ไว้ก่อน แล้วดูเรื่องโควิด สิบเก้า ดีไหม
ป่วยหรือเปล่าแกเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

เห็นไหมขีดเดียวแกไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ
แต่ผลชนสูตรเบื้องต้นออกมาว่าแกเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว

ใช่ค่ะ อืม นะ ต้องให้ ความเป็นธรรมบางคน ก่อนที่จะจัดการเรื่องศพ แม่ไปโทษเจ้าแม่ บางคนนะบางคน
เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เราไปคุยด้วยไม่มีใครเชื่อเลยนะฮะ